แม่เยอะทีเดียว

ที่วัดภูตภาวทอง

ไปขอโชคลาภความรักความมั่นคงในหน้าที่การงานด้วยการสะดอกเคราะห์ คลานลอดใต้หินตะเภาทองครับ
จากนั้นก็ไปกราบขอพรหลวงพ่อหินหยก
ขอโชคลาภครับหน้าที่การงานต่อ
ช ลูบแป้งขอเลขเด็ดต่อตะเคียนเจ้าแม่ทองทิพย์แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเหลือเชื่อกับพี่อาทิตย์นำซุย

รูปแป้งเจ้าแม่ตะเคียนทองเจอเลขไปสิบเอ็ดตัว

อยู่บนปลายนิ้วนางข้างซ้าย

คาดว่าเจ้าแม่คงโดนบันดาลให้เกิดตัวเลขบนนิ้วมือนี่แหละ
เตรียมจะนำไปเสี่ยงโชคทันทีนะครับ

ฮะก็ต้องไปตีนะว่ามีเลขอะไรนะ

นะฮะนายเจนกับนางสำอางเขาอยู่บ้านเลขที่หกสิบสองหมู่สิบตำบลวังโป่ง

เขาไปเก็บหินรูปร่างกลมคล้ายกับเหรียญโบราณมาได้

ไปเห็นแล้วก็ไปจับ

ก็เลยเชื่อว่ามันเป็นเหรียญเป็นหินเป็นเงินโบราณหรือเปล่า

เออเป็นทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เลย นับจำนวนเหรียญดังกล่าวได้ทั้งหมดยี่สิบหกเหรียญ

แต่มันกลับกันบ้านเลขที่หกสิบสองไปเก็บเหรียญมาได้ยี่สิบหกเหรียญ
เขาบอกเอ๊ะอะไรมันจะเหมาะเหม็งขนาดนั้นเอ๊ะหรือมันจะให้โชค
วันนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะนี่ เดี๋ยวรอดูเย็นนี้รู้เรื่อง
ได้คำตอบแน่นอนว่าจะให้โชคหรือเปล่าส่วนจังหวัดต่อไปพาไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
จนบุรี อืมตึงโป๊ะเลย ขอบคุณค่ะ พาไปกาญจนบุรี
คุณผู้ชมฟังให้จบนะข่าวนี้เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคนคนเดียว
คุณฟังนะคนคนเดียวเสี่ยงเซียมซีหลายรอบมีไหมจะได้เลขเดียวกันซ้ำอะ
ผมได้ สองครั้ง กี่ครั้ง สองครั้งนี่เขาเสี่ยงมากกว่าสองครั้งแต่ได้เลขเดิม
ในนั้นมีกี่เลข เนี่ยดูสิคะดูสิคะว่ามีกี่เลข แต่ได้เลขเดิมคุณนั่นไง จริงเหรอ
เดี๋ยวคุณดูเอาเองแล้วกันว่าเลขอะไรนะคะพาไปกราบไหว้สารตายายท่านพ่อสะพานดำค่ะ
แล้วหลายคนนะคะไปลูบได้คลำได้ขูดได้ถูได้และหาได้ที่ไหนคะ
โคนต้นหางนกยูงแล้วต้นใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยอยู่ที่บริเวณค่ายเฉลยศึก
ริมแม่น้ำแควใหญ่นะคะบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควฝั่งตะวันตกหมู่ที่หนึ่ง
ที่ท่าข้ามกาญจนบุรีนะฮะแล้วคนหนึ่งนะเราไปคุยด้วย
คุณสมฤทธิ์คงทนอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นพนักงานประจำตลาดค่ายบอกว่า
คุณรู้ไหมเนี่ยคนนี้คนนี้ อืมงวดที่แล้วอะค่ะผมเนี่ย
มาขอโชคขอลาบแล้วได้ลาบและโชคสมใจก็เลยกลับมาไหว้อีกครั้งหนึ่ง
คือทั้งมาแก้บนและแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะคะมาขอใหม่ เฮ้ยมันก็แปลกนะ
เขย่าเสี่ยมเซียมซีไปหลายต่อหลายครั้งแล้วเลขที่ได้มันเป็นเลขเดิม
เหรอ เลขที่ได้มันเป็นเลขเดิมไม่รู้สิยันเสี่ยงสองครั้งไม่เคยได้เลขซ้ำกันเลย
หรอแต่ล่าสุดผมได้ซ้ำไง ไม่บอกสิ เออ อ่าเลขอะไรคะ อ๋อ ทำไม
คนแถวนี้เขาชอบมาถามน้องก๊อฟ เรื่องตัวเลขฮะ เออเขาชอบถามผม
แต่เห็นไหมหน้าจอขวามือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับ
ย้ำทุกครั้งแหละคุณผู้ชมว่าทำสิบคนมันก็ไม่ได้เหมือนกันสิบคนหรอกนะ
ดวงใครดวงมันนะฮะ เลขมันเยอะก็เอาพอหอมปากหอมคอนะ
ปิดท้ายกันที่บริเวณศาลเจ้าพ่อหนองเขากรวยช้างครับนะตั้งอยู่ที่เขากลางป่านะฮะ
หนองขาวกรวยช้างหมู่ที่สามตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ชาวบ้านเขาไปเห็นดวงไฟประหลาดอีกแล้ว เออนี่ดูนะ อันไหนฮะโอ้นั่นไง
ชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊เป็นดวงวิญญาณของเจ้าพ่อแน่เลยเนี่ย
ออกไปดูแลประตูเมืองลับแลเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะทำให้เอ่อ
ช่วงกลางคืนเขาบอกว่าโอ้ยใครไปขอเนี่ยจะแม่นนักแลล่ะ
ถ้าไปขอตอนกลางคืนเขาว่าอย่างนั้นนะค่ะนะฮะคืนที่ผ่านมาชาวบ้านก็เลยอะ
วันนี้วันสำคัญเมื่อคืนก็เลยแห่กันไปเจ้าพ่อขอหน่อยเถอะนะฮะ
ขนาดถึงไปนอนรอทั้งคืนอะคุณช่วงเที่ยงคืนอะ
แล้วก็มีการทำพิธีเส้นไหว้เพื่อขอโชคขอลาบกันก็เขย่าเซียมซีเหมือนเดิมนะ
สมหวังดังใจนะฮะชาวบ้านคนหนึ่งอ่ามาจากสวนพึ่งชื่อว่านายสมพร
ก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยได้อะไรเด็ดจากที่นี่ไปแล้วเขาถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้ว
สามไม่ใช่สามห้างวดติดกัน แล้วครั้งนี้ก็มาเขย่าอีก โอ้โห
แล้วก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นงวดที่หกหรือเปล่า
ย้ำอีกทีเป็นความเชื่อสู่บุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ